เกือบเป็นอุบัติเหตุสองขยัก

ก็ดูสิเห็นไหมพอมาเสร็จแล้วปุ๊บเอารถล้ม
ทิ้งรถเลย แต่พอมาจะเก็บรถเนี่ย ใช่ค่ะ
กลายเป็นเกือบเป็นอุบัติเหตุขยักที่๒
เพราะว่ามันไปคันเร่งไงคุณ

ก็ขึ้นตรงฟุตปาดข้างทางเนี่ยนะครับซึ่งเหตุการณ์เนี้ยค่ะ
คุณผู้ชมเอาจริงนะพอเห็นเป็นคลิปแล้ว
ก็เลยถามไงว่าอ้าวแล้วรายเดอร์มาอีท่าไหนยังไง
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงย้อนสอนมาแบบนี้
คลิปนี้ค่ะคนที่ขับรถกระบะเนี่ย
เขาเอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กแล้วก็มีข้อความไว้
บอกว่าอุทาหรณ์เตือนใจนะขับรถย้อนสอน
อุบัติเหตุเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
แต่ผมเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องกับคู่กรณีนะครับ
เพราะว่าผมเห็นเขาเสียหายเยอะก็ดูสิ
พอเขาดีดตัวออกมาเสร็จแล้วเนี่ยกล่องส่งอาหารต่าง

เบาะรถของเขาก็หลุดมาด้วย
นี่ค่ะมันเสียหายแล้วเขาก็น่าจะขาเจ็บแหละ
เพราะว่าตอนที่ลุกขึ้นมาเนี่ยยังกระเพลกกระเพลกอยู่เลย
แล้วก็จะไม่มีอาหารไปส่งลูกค้าแล้วนะพี่รายเดอร์ฮะ
ใช่ค่ะงั้นแปลว่าอะไรอะ

ค่าอาหารของลูกค้าอีกล่ะจะต้องไปสั่งให้ลูกค้าใหม่หรือยังไง
เนี่ยมันเกิดจากการที่ย้อนสอนมา
เรื่องเดียวเลยนะเข้าใจแหละว่าจะรีบไปส่งออเดอร์

และและไม่ใช่คันเดียว

มาอีกหลายคัน โอ้ทุกคันเลยนะพี่นะระวังกันนะฮะดูสิมาอีกสองคันน่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีนะคะ
เอามาดูเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ